อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องฝากเตือนกันบ้านเบิร์นต้องล็อกให้ดีช่วงนี้
ขโมยขโจรมันเยอะที่จังหวัดยะโสธรครับ
โจรบุกบ้านงัดบ้านเข้าไปโอ้โหขโมยทรัพย์สินไปเนี่ยรวมเป็นล้านเลยนะครับ
เอาให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้านในเห็นโจรเข้าไปเนี่ย
ไม่ใช่เจ้าของบ้านนะแต่เดินชิวมากนี่คือโจรครับคุณผู้ชมครับ
ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหก หมู่ สิบสอง บ้านประชาสรรค์ตำบลตาทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
ภาพเนี่ยมันชี้ชัดให้เห็นเลยว่าโจรมันย่ามใจมากเดินดุ่มมองข้างล่าง
พอเสร็จปั๊บมันเดินขึ้นไปข้างบนต่อด้วยครับเหตุ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่เมษายนนะครับ อ๋อ
เวลาเนี่ยช่วงกลางวันด้วยประมาณบ่ายสาม คือชายคนนี้นะครับอายุสักสามสิบปี
ความสูงนั้นไม่น่าจะเกินร้อยเจ็ดสิบคือบุกเข้ามาในบ้านงัดมาจากประตูด้านหลัง
จากนั้นพอเข้ามาอย่างที่ผมบอกดูข้างล่างแล้วก็ดูข้างบนแล้วก็ขโมยทรัพย์สินภายในบ้านแล้วหลบหนีหายไปเลย
ไปถามผู้เสียหายก็คือคุณป้าอุดมนากีวงเจ้าของบ้านแกบอกว่ากลับมาถึงบ้านโอ้โหลมแทบจับ
เพราะว่าคุณสามีโทรมาบอกว่าเฮ้ยบ้านโดนงัด ขโมยไปเกลี้ยงเลยครับ
อะไรบ้างอะเยอะแยะอย่างหนึ่งนะที่พูดแล้วก็สะเทือนใจ ระปุกออมสิน คือก
มันยังทุบแล้วก็เอาเงินในนั้นไป แล้วหลักที่เสียหายมีอะไร เอาทุบไปด้วย
ก็มีทองคำหนักยี่สิบบาทหายไปเงินสดอีกประมาณแปดแสนธนบัตรเก่าที่เก็บสะสมมานาน
อันนี้ประเมินค่าไม่ได้หลายใบครับที่หายไป
แล้วเท่านั้นยังไม่พอเพชรพลอยพระเลี่ยมทองหายหมด
โอ้โหมีน่าถึงเป็นล้านบาทนะ
ใช้เวลานานไหมเนี่ยกว่าจะขโมยไปได้แล้วของนี่โดนรื้อเต็มไปหมดเลย
ยังมีอีกภาพหนึ่งคือภาพที่คนร้ายเขาพลางตัวหลบหนีไป
หลังจากที่มันขโมยของแล้วนะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่
ซึ่งเชื่อว่าคุณตำรวจเนี่ยเขากำลังเร่งตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
เพราะว่าอะไรคนแถวนั้นเขาเริ่มจะกลัวแล้ว
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านแถวนั้นเขาบอกว่ามีบ้านที่โดนงัดมาแล้วสามหลังภายในสัปดาห์เดียว
โอ้โห เอาล่ะนะต้องฝากคุณเจ้าหน้าที่ฮะต้องรีบจับให้ได้โดยด่วนแล้วครับ
แบบนี้เพราะชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่กันไม่สุขแล้วล่ะแบบนี้
ถูกต้องแล้วนะเพราะว่าขโมยไปเป็นล้านอะคุณต้องรีบตามจับให้ได้นะ
ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะสำหรับใครที่เนี่ยนอกจากออกจากบ้านแบบนี้คุณต้องล็อกบ้านให้เรียบร้อยแล้ว